พัทยาหน่อยครับเมืองพัทยาก็มีการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาเหมือนกัน
แล้วก็สภาสมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับ
คือคุณเบียร์ปรเมษงามพิเชษนะครับ

ต้องถามปุ้ยว่าอย่างนี้เป็นไปตามความคาดหมายไหม เป็นไปตามความ

นะครับแม้ว่าทาง อะไรนะคณะ
คณะก้าวไกล เออก้าวหน้าขออภัย คณะก้าวหน้า
เขาจะแม่มีเขาเรียกอะไร

ผลการนับคะแนนนายกเมืองพัทยา

นายปรเมษงามพิเชษ
จากกลุ่มเรารักพัทยาได้อันดับหนึ่งครับ

๑๒๔๗๗คะแนน
ขณะที่นายกิติศักดิ์นินวัฒนโทชัย
จากคณะก้าวหน้าได้ไป แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คะแนน
ขณะที่ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาทั้งสี่เขตครับ
ผู้สมัครจากกลุ่มเรารักพัทยานะครับ
ชนะแบบยกทีมทั้งสี่เขตเลยจำนวนยี่สิบสี่คน
มีผู้มาใช้สิทธิ สามหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ คนครับ
จากผู้มีสิทธิ เจ็ดหมื่นแปดพันสิบแปด คนนั้นก็คิดเป็น สี่สิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่เรือตรีปาโมดทัพทิมนะครับ
ภูมิในการกรกตเมืองพัทยาเปิดเผยบอกว่า
มีบัตรเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาหายครับ
หายสองใบหายสองใบจากหน่วยเลือกตั้งที่สองเขตหนึ่ง
และหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบ เขต สี่
แล้วก็ยังไม่แล้วก็ยังพบบัตรเขย่ง
เขย่งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาอีกสองใบด้วย

จากหน่วยเลือกตั้ง ยี่สิบเก้า เขตสองและหน่วยเลือกตั้ง ห้า เขตสาม
เนื่องจากผู้เลือกตั้งเนี่ยมีสิทธิเลือกเฉพาะนายกเมืองพัทยา
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยแจกบัตรเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาเมืองพัทยาไปด้วย
เดี๋ยวกรกตจะพิจารณาและจะสรุปผลอีกครั้งหนึ่งฮะ

เกือบเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตสองค่ะ
นี่ค่ะคุณป้ากัลยารัฐอายุห้าสิบเจ็ดปี

แต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิเสธ
ก็เลยมีการโต้เถียงกันขึ้นเล็กน้อย
จนเจ้าหน้าที่ต้องประสานตำรวจออกมาเชิญตัว
คุณป้ากรยารัฐออกจากหน่วยเลือกตั้ง

ยังไม่เป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งนะคะ
คุณป้ากรยารัฐบอกกับทีมข่าวบอกว่าได้รับ

รายหนึ่งครับให้มาจดจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนในเวลาสี่โมงเย็นแต่เขาเนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธค่ะ เขาสั่งให้ไปขอยอดสรุปสี่โมงว่าอะไรมีคนมา

จะบอกดีไหม บอกได้ครับป้าบอกได้ เบอร์สาม เบอร์สามเขาบอกเขาพูดกับป้าว่าไงบ้างครับ
ว่าไปสมัครงานทำอะไรว่าสังเกตการณ์
เขาให้ป้ามาสังเกตการณ์

ป้าก็ไม่เคยรับงานอย่างนี้หรอก

ค่าจ้างเท่าไหร่ครับ ค่าจ้างเท่าไหร่
รับจ้างมาห้าร้อยครั้งแรกของป้านะคะ

คุณผู้ชมหลังจากที่ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะ

ขอบคุณชาวพัทยาที่ ไว้วางใจตัว เขาเอ่อต้นเดือนหน้านะครับ
และสมาชิกสภาเมืองพัทยาจากกลุ่ม
เรารักพัทยาทั้ง ยี่สิบสี่ คน

ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยซ้ำซากมาก แล้วทำให้ดิฉันเนี่ย เออ
เสียรถไปแล้วหนึ่งคันค่ะ
ใช่ค่ะท่วมแบบมิดเลยอะค่ะ ปัญหานี้อยากให้แก้จริงนะ ครับ อืม
มาบอกหน่อยว่าการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาแล้วก็สมาชิกสภาเมืองพัทยา
รู้สึกอย่างไรกันรวมไปถึงคนกรุงเทพด้วย
เลือกตั้งผู้ว่าที่ผ่านมาแล้วก็สกเป็นยังไงเจออะไรบ้างเจออะไรที่มันน่าสงสัยหรือเปล่า
เจอการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรไหมมารายงานกันหน่อย